คุณผู้ชมคะช่วงเช้าวันนี้ตีห้าค่ะที่วัดสุวรรณภักดีหรือว่าวัดทุ่งไก่ดักที่อำเภอเมืองตราด
ตอนเช้าเนี่ยที่สาราแปดเหลี่ยมเขาก็มีการปฏิบัติธรรมมีการทำบุญวันนี้วันแม่
ปรากฏว่ามีคนร้ายถือถุงใส่นมกล่องทำทีเป็นเหมือนจะทำบุญ
ขึ้นไปที่ชั้นสองของสารา ปรากฏว่าชักปืนออกมาจากถุง ยิงใส่เจ้าอาวาส
ต่อหน้าคนที่เขาปฏิบัติธรรมกันอยู่หกสิบกว่าคนนะคะ เจ้าอาวาสมรณภาพคาศาลาเลยเนี่ย
คือนั่งอยู่บนแท่นข้างบนนี่เลยอะปกติต้องต้องรับของจากญาติโยมตอนที่มาถวาย
บุกเข้าไปแต่เช้ามืดค่ะที่วัดสุวรรณภักดีนะคะอำเภอเมืองตราด
พระครูกิติสารโกศลอายุห้าสิบแปดปีเป็นเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ถูกยิงสี่นัดมรณภาพอะค่ะ ที่ตัวนะคะมีแผลถูกยิงที่อกด้านซ้ายนัดหนึ่ง
อกด้านขวาอีกนัดหนึ่งท้ายทอยอีกสองนัดจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นน่ะ
บรรยากาศวัดโอ้โห คือต่อหน้าคนที่ไปปฏิบัติธรรมต่อหน้าพระต่อหน้าชีนะคะ
คนตกใจกันมากนะคะคนก็เดินทางไปกราบร่างพระครูกิติสารโกศล
ด้วยความเศร้าอะเจ้าหน้าที่ ยังอยู่ตรงนี้ค่ะ ร่างยังอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม
เนี่ยเขาร้องไห้กันทั้งวัดนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนย้ายร่างของพระครู
ไปให้แพทย์ชนสูตรที่โรงพยาบาลตราด
แม่ชีพิมพัฒน์อรุณโชธวานิช อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
กำลังปฏิบัติธรรมอยู่เลยค่ะตอนที่คนร้ายเดินมาแล้วก็ก่อเหตุเนี่ยนะ
แม่ชีท่านเล่าให้ฟังแบบนี้มือปืนเนี่ยคือนายพินิษสิริรูปอายุหกสิบเอ็ด
เป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้วัด ก่อนเกิดเหตุท่านเจ้าอาวาสวัด
แม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมกำลังสวดมนต์ทำวัดเช้ากันอยู่
แล้วก็ทำบุญในวันแม่ค่ะคนร้ายนายพินิษฐ์คนนี้เดินไปบนอาคาร
ถือถุงใส่นมไปด้วยท่าทางแบบเหมือนจะเอานมมาทำบุญอะไรแบบเนี้ย
แต่ปรากฏว่าเดินตรงไปหาท่านเจ้าอาวาสที่ท่านเจ้าอาวาสกำลังนำสวดมนต์อยู่อะค่ะ
ชักปืนออกมาจากถุงจ่อยิงเลยนะคุณผู้ชม
จ่อยิงเจ้าอาวาสที่อกสองนัดท่านเจ้าอาวาสฟุบคว่ำหน้าลงไป
นายพินิษฐ์ยังยิงซ้ำยิงไปที่ไทยทอยอีกสองนัด
ยิงเสร็จก็เดินหนีกลับบ้านไปอะค่ะ
ไอตอนฟักปืนอะไรไม่ทีไม่เห็น ยิงที่ท้องอะ ยิงอะยิงข้างหน้า พระอาจารย์ ใช่ค่ะกำลัง พออาจารย์หันหน้ามานี่เนาะ

มานี่พวกเราก็อยู่กันเต็มเลยเขาก็มายิงตรงเนี้ยพยายามซ่อมแล้ว
ก็เลยงงมากเลยทำอะไรไม่ถูกแล้วทีนี้แม่ชีก็ไปออกไปดูพระอาจารย์แต่ไม่มีใครโดนตัวนะ ปังปัง งง งงแล้วก็
หัว อาจารย์ก็ล้ม ล้มล้มไปแล้วล้มล้มไปทางนี้ก็อยู่ตรงเนี้ยอย่างนี้อย่าง

พันธุ์ตำรวจเอกชิดพลยืนยาวผู้กำกับสพเมืองตราด
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำคนเห็นเหตุการณ์
ญาติของทั้งสองฝ่ายเบื้องต้นเนี่ย
สาเหตุของการก่อเหตุตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นปัญหาส่วนตัว
ระหว่างท่านเจ้าอาวาสกับตัวคนก่อเหตุนะคะ
จริงแล้วทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน
รู้จักกันมาสี่สิบกว่าปี
แต่เหมือนกับว่ามีความขัดแย้งกันมานานแล้ว
ผู้ก่อเหตุเหมือนกับถูกท่านเจ้าอาวาสตำหนิอยู่บ่อย
แล้วระยะหลังผู้ก่อเหตุคนนี้เหมือนกับมีอาการซึมเศร้า
แต่สาเหตุจริงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการสอบสวนแบบชัดเจนอีกครั้ง
อันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากการสอบปากคำญาติและคนที่เห็นเหตุการณ์
ผู้ต้องหาเครียดนะคะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะยังไม่สามารถให้การได้แบบ๑๐๐
จับตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะแต่ยังให้การแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
หางนี่กำลังอยู่ในระยะการที่เม็ดคลอนดี้ให้การร้อยไปเช็ด
ส่วนข้อมูลที่ตำรวจได้มาว่าตัวคนก่อเหตุมีอาการซึมเศร้าเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขอหลักฐานยืนยันจากทางการแพทย์นะคะ
ว่าอาการซึมเศร้าเป็นอาการทางจิตทางประสาท
คือถึงขั้นเป็นโรคเลยหรือเปล่า จะมาอ้างว่าซึมเศร้า
มันก็ต้องมีหลักฐานอะนะคะส่วนประเด็นอื่นอื่นนะคะ
ที่บอกว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ในวัดหรือเปล่าหรือเป็นปัญหาเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีหลักฐานที่จะมายืนยันได้นะคะต้องสอบสวนต่อค่ะ
เบื้องต้นนะตอนนี้ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ตั้งข้อหานักเลยคุณผู้ชม
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ อืม ท่านเจ้าวาดท่านก็มรณภาพแล้วนะฮะ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงแถลงไขอะไรแล้วด้วยใช่ไหม ไม่มีโอกาสจะพูดอะไรอะค่ะ
ก็เป็นข้อมูลแบบพยานแวดล้อมอะ อืม